นะคะแต่สำหรับใครที่ไม่สามารถเข้าไปภายในพระราชพิธีได้นะคะ
ก็มีพระเมรุมาตรจำลองซุ้มวางดอกไม้จันทร์ทั่วประเทศนะคะ
จะไปดูความพร้อมสำหรับการเตรียมพิธีวางดอกไม้จันทร์ทั่วประเทศเลยนะคะ
ว่าแต่ละพื้นที่มีความพร้อมเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์กันแล้วค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่พระเมรุมาตรจำลองบริเวณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
เฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีประชาชนพาครอบครัวเยี่ยมชมความสง่างามขององค์พระเมรุมาตรจำลอง
ประดับตกแต่งอย่างสมพระเกียรติเพื่อเตรียมน้อมถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้
หลายคนได้นำพระบรมชายลักษณ์ของพระองค์มาด้วยนะคะ
หลวงราชการที่เก้าขณะนี้มีความพร้อมสมบูรณ์แล้วค่ะ
เช่นเดียวกับที่บริเวณพระเมลุมาตรจำลอง

เจ้าหน้าที่และจิตอาสาได้ร่วมแรงร่วมใจ
การประดับตกแต่งและปรับภูมิทัศน์

พร้อมทั้งติดตั้งจอทีวีขนาดใหญ่
รอบบริเวณพระเมลุมาตรจำลองอีกด้วย
ขณะที่ประชาชนจำนวนมาก
ก็พากันเข้าไปในบริเวณมณฑลพิธี

พร้อมกับถ่ายภาพครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์

ก่อนที่จะถึงพิธีวางดอกไม้จันทร์
เนื่องในพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในวันนี้ครับ
ไม่ต่างจากที่บริเวณพระเมรุมาตรจำลอง
สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ประชาชนทยอยเดินทางไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก

นำคณะเข้าตรวจความพร้อมเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ขณะนี้การประดับตกแต่งพระเมรุมาตรจำลองมีความพร้อมสมบูรณ์
ขณะที่ตามถนนสายต่างโดยรอบบริเวณ
ก็ได้ตั้งเต็นต์ไว้พร้อมให้บริการประชาชนค่ะ
ส่วนที่บริเวณสารกลางจังหวัดศรีสเกต
เมื่อวานนี้มีประชาชนทยอยเข้าชมความสง่างามของพระเมลุมาตรจำลอง
ที่พร้อมสมบูรณ์สำหรับพิธีวางดอกไม้จันทร์
ในงานพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในวันนี้แล้วนะครับ
ซึ่งทางนายธวัฒน์สุรบาลผู้ราชการจังหวัดยืนยันว่า
ขณะนี้ทุกฝ่ายได้จัดเตรียมสถานที่ไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว
พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนที่เข้ามาในบริเวณมณฑลพิธี

พระเมรุมาตรจำลองภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติศาลากลางจังหวัด
เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะตกแต่งไว้อย่างสมพระเกียรติ
ช่วงทางเดินเข้าสู่พระเมรุมาตรจำลองจะถูกประดับด้วยดอกดาวเรืองค่ะ
แล้วก็มีการจัดเรียงเป็นลายประจำยามไว้สองฝั่ง
พร้อมด้วยรูปเลขเก้าไทยทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกัน
ซึ่งเมื่อประชาชนเดินผ่านจุดนี้ไป
ก็จะได้พบกับองค์พระเมรุมาตรจำลองตั้งอย่างสง่างามนะคะ
คาดว่าจะมีชาวชัยนาทกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน คนมาน้อมถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้ค่ะ
ส่วนพระเมลุมาตรจำลองที่จังหวัดยาลา ได้ประดับตกแต่งอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
อยู่ภายในสนามโรงพิธีช้างเผือกสถานที่ประวัติศาสตร์
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโพธิขึ้น
ระหว่างที่ ช้างเผือกคู่พระบรมีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางเทศบาลนครยาลาได้ปรับภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่พระเมลุมาตรจำลอง
ด้วยการปลูกต้นมั่งมีต้นเข็มสีเหลืองและดาวเรืองอีกหกหมื่นต้น
พร้อมทั้งปูย่าเทียมและประดับไฟบริเวณรอบฐานพระเมรุมาตรจำลองพร้อมกับเลขเก้าไทยด้วย